ได้เวลาไปดูอะไรเด็ดกันแล้ว
เพราะว่าหลายคนร้องขอมา

ก็ต้องพาไปดูอะไรที่มันโผล่มาให้เหมาะสมกับฐานะและหน้าตาของดิฉันบ้าง
เพราะฉะนั้นวันนี้ดิฉันจะพาไปดูเรื่องของต้นกล้วย

เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้จะพาไปดูต้นกล้วยประหลาดที่ปลีแทงออกมากลางลำต้นแบบนี้
โอ้โ ห อุ๊ย มาแล้วเหรอ?
ตาตื่นใจแน่นอนแล้วคุณจะเห็นอะไรได้อะไรจากข่าวนี้บ้าง

อย่างนี้เลยเหรอคะ เออเอากลม ที่ไหนเนี่ยที่ไหน

ภายในสวนที่ดินบ้านเลขที่สองหกหก ค่ะ อ๋อ ฮะ สองหก หก เลขที่อะไรนะ แหมถ้ามีซาวแต่แต่แต่แต่นี่ใช่เลย

ใช่แล้วอยู่ที่ตำบลวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์
คุณดูลักษณะของต้นกล้วยต้นนี้นะ
มองเผินมันก็เหมือนกล้วยธรรมดา
แต่ที่มันแปลกมันไม่ธรรมดาเหมือนกล้วยทั่วไปก็เพราะว่า
ปลีกล้วยต้นนี้มันโผล่แทงออกมากลางลำต้น เฮ้ย ดิฉันยังไม่เห็นปลีเลยเห็นแต่นิ้วคน ชี้ไปชี้มาอยู่ หาปลีก่อน โอ้โ ห เออ เนี่ย แล้วโอ้นี่

ไปเจอต้นกล้วยที่อยู่ในสวนมะขาม ต้น นี้ค่ะ หลังจากนั้นล่ะคุณสร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านมากชาวบ้านก็คิดกันว่าแน่นอนเลยว่าต้นกล้วยเนี่ยจะต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่เนี่ยคุณเห็นไหมควันขโมงเลย อืม อ๋อเหร อ เออ ไม่ใช่ควัน
ขโมง โฉงเฉงด้วยอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์แต่มันเป็นควันแป้ง ค่ะ ผงแป้งนี่แหละค่ะคุณสาด เข้าไป ฟึ่มหลังจากที่ชาวบ้านที่ทราบข่าวแห่กันนะจุดธูปจุดเทียนขอพรกราบไหว้ตามความเชื่อใช้แป้งฝุ่นลูบๆคลำๆลูบเนี่ยมันยังน้อยไป เป่าใส่เลยฟู นี่แล้วก็ใช้ไฟฉายใช้แสงเทียนส่องส่อโถ เอ้ย ทำไม เพียง โอ้โห งส่อง หาโชคลาภ เออ เนี่ยแล้ว
จดอะไรกันเยอะแยะไปหมด เขานับต้นกล้วยเขานับผลกล้วยนับหวี เขากลัวว่านับผิดเขาติ๊กไว้ว่านับหรือยัง เออ ค่ะ อ๋อเหรอ อ๋อ แต่ ว่า น้องใบตองเชื่อ ไหมว่าเขานั่งเถียง
เถียงแล้วเขาชี้กันเนี่ย เขาต้องเห็นอะไรสักอย่างอะผมว่า จริงหรือเปล่าเนี่ยเขาต้องเอาแป้งสาดแบบนี้เลยเหรอ
คุณ เออเอาเอาเอางั้นไปดูกันหน่อยไหมว่าเขาชี้แล้วเขาเห็นอะไรอะ ไปดูกันค่ะคุณผู้ชมช่วยตามไปดูกันหน่อยค่ะ นี่ห้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยชัดจังเลยเนี่ยห้าชัดชัดเนี่ยตัวเนี้ย เออชัดเลย ชัดเลย อืม โอ้โห โอ้ยดิฉันเห็นแล้วนะ ว่าต้นกล้วยเนี่ย ไม่ได้เป็นสีเขียวนะ

เห็นสิครับเมื่อกี้เห็นเห็นอยากจะให้ดูภาพอีกรอบนึง อะไร
ตอนที่เขาทำพิธีจะได้เห็นกันชัดไปเลยว่าเห็นอะไร

เห็นแบบชัดเลยคนที่แบบฟิ้ง
อย่างนี้ เขาต้องทำแป้งสาดอย่างนี้เหรอ?
ปกติคือเอาแป้งโรยใช่ไหมแล้วก็ถู
ค่อยป้ายใช่ไหม
แต่นี่คือต้องอาศัยแบบการสาดแป้งแบบนี้เลยเออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เห็นไม่เป็นไรแต่ผมมาเห็นแล้ว

เห็นเหมือนพี่ทิศเป้ยังไงไม่รู้เมื่อกี้